เพราะว่าหลายคนสังเกตไหมว่ามันมีอาการบวมที่คอ

ใช่มันเหมือนเนื้องอกมันเหมือนก้อนเนื้ออยู่ตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ
เจ้าตัวค่ะให้สัมภาษณ์ไปว่าเนื้องอกที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันอยู่กับเธอมานานหลายสิบปีแล้ว
มันคือก้อนไขมันที่โตผิดปกติค่ะ
ตอนแรกก็แอบกังวลกลัวว่าจะกลายเป็นเนื้อร้ายเหมือนกันหรือเปล่า
แต่ไปตรวจอยู่ทุกครั้งเลยผลออกมาก็ปกติไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
จากเรื่องของความสวยงามเท่านั้นที่หลายคนพอจะสังเกตเห็นได้
ซึ่งการรักษาก็คือต้องผ่าตัดเอาออกเท่านั้นนะคะ
ล่าสุดค่ะพี่ชมพู่เนี่ยก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าเนื้องอกที่คอเนี่ยที่ทุกคนเห็นมันไม่มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตเลย

ซึ่งตอนนี้ค่ะยังไม่ตัดสินใจที่จะผ่าตัดเอาออกนะ
ก็เพราะว่าอยากจะมีลูกอีกคนนึง
ซึ่งคนที่สามีนี้นะคะอยากจะให้เป็นลูกสาวค่ะ
อยากจะสมหวังดั่งใจก็เลยขอปิดอู่ทันทีละกันถ้าได้สมหวังดั่งใจอะเนาะ
ขอให้สมหวังค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ชมพู่กันค่ะ
อยากได้ลูกสาวเพิ่มอีกคนนึงแต่ก็กำลังตัดสินใจอยู่เพราะว่า
อย่างที่บอกเราเคยคุยกันไว้กับสามี
ให้เวลาตัวเองถึงไม่เกินสี่สิบ
ปี ปีนี้พี่ปูก็สามเก้าแล้ว
ก็ดูว่าถ้าธุรกิจมันไปได้สวยอย่างแบบที่มีพระท่านทัก

เหลือเราก็จะไม่ต้องกังวลแล้วไง
ฉันท้องฉันอยู่บ้านฉันไม่ทำงานก็ได้อะไรอย่างนี้

ยังไม่ได้กดดันหรือว่าต้องมีหรือไม่มี
รอดูจังหวะและโอกาสภายในปีสองปีนี้ก่อน